คุณผู้ชมมีเรื่องมาเตือนกันครับขับรถไปซื้อของถนนที่มันจอแจจอแจมรถเยอะๆบางทีแบบจอดริมถนนเนาะ ซื้อเสร็จปุ๊บออกเลยจะกลับรถเลย นะคิดว่ารถมันจะโล่งมันจะว่างแต่มันไม่ใช่สุดท้ายมันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นมาครับ ค่ะ เออ
มันจอดซื้อของอยู่ก่อนอะ แล้วมันก็ตัดมาเลย มอไซค์
ดูสิครับชนเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถนั่นแหละครับนะฮะ
นี่ฮะก็อย่างที่เราเห็นในคลิปเลยนะภาพเล่าเรื่องหมดแล้วล่ะรถเก๋งสีขาวจอดซื้อของข้างทาง
รถมันก็เยอะแหละนะฮะซื้อเสร็จปุ๊บขวาเลยแล้วตรงกลางมันมีช่องที่ให้กลับรถได้เนอะ
ค่ะแล้วก็กลับเลยฮะรถมอเตอร์ไซค์มานะฮะรถมอเตอร์ไซค์มาทางตรง
เป็นยังไงฮะโอ้โหรถชนเข้าไปสิครับค่ะนะชนไปแบบนี้เลยก็ล้ม
ใต้ท้องอยู่แบบนี้นะฮะโอ้โหก็น่าจะบาดเจ็บพอสมควรครับ
มันกระชั้นชิดครับนะฮะเป็นจังหวะเดียวกันแบบนี้นะฮะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยบาดเจ็บนะครับเรามีอีกภาพอีกมุมหนึ่งที่
จับภาพไปได้นะครับรถที่เขานี่นี่รถที่เขาตามหลังมา
เขาก็ถ่ายภาพไว้แต่ว่าหลังหลังเกิดเหตุการณ์แล้วล่ะค่ะ
เป็นคลิปเหตุการณ์หลังเกิดเหตุการณ์เหมือนกับว่า
ศีรษะของคนขี่รถจักรยานยนต์ไปติดอยู่ อยู่ข้างใต้ท้องรถเก๋งอะ
นะฮะคือคนขับรถเก่งเป็นผู้หญิงนะฮะแล้วชาวบ้านเองก็ช่วยกัน
ต้องการช่วยกันยกรถขึ้นเพื่อเอาศีรษะของคนที่ไปติดอยู่ออกมาให้ได้ครับ

หวาดเสียวอะคุณทัศนัย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารอดมาคือเขาใส่หมวกกันน็อก
ไม่แล้วคือหมวกกันน็อกเนี่ยแหละที่มันติดติดอยู่ใช่ไหม ถูกต้องแต่ว่ามันทำให้ศีรษะเขาไม่ได้โดนล้อรถไง
โอ้ย เออแต่ที่มันออกมาไม่ได้เพราะว่าหมวกกันน็อกมันติดคาอยู่ที่ล้อ หวาดเสียวครับ อืม ค่ะ
เสียวมากเลยนะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีเมื่อวานนี้ที่บริเวณถนนเกาะโพสันแยกนะครับ
ที่อำเภอกเกาะจันทร์ครับแน่นอนฮะคลิปนี้

แต่จริงคนก็วิภาควิจารณ์คือทั้งสองมุมนะ

คนก็จะบอกว่าอ้าวทำไมรถเก่งถึงกลับรถเร็วเหลือเกินล่ะ

บางทีแบบดูนิดนึงอะไรอย่างนี้นะฮะก็ทั้งสองมุม
สุดท้ายแล้วก็เอามาให้ดูกันในพื้นที่ชุมชนแบบนี้

ไม่ใช่ออกปุ๊บเลี้ยวปั๊บเปิดไฟเลี้ยวด้วย

งั้นจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้โชคดีสุดท้ายคนขี่รถจักรยานยนต์ปลอดภัยนะครับ
แต่ก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้วกันว่าใครผิดใครถูกเนอะ